พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ
ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บอกกับคุณพ่อที่บ้านบอกว่าพ่อเดี๋ยวออกไปซื้อขนมหน้าบ้านหน่อยนะจะซื้อมากิน ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตอนทุ่มหนึ่งไม่กลับบ้านอีกเลยนะคะจนกระทั่งรุ่ง ครับ
มีคนไปพบเป็นศพนอนตายอยู่กลางสวนปามที่ค่อนข้างจะเปลี่ยวหน่อยนะคะสภาพคือถูกปืนลูกซองยิงเข้าไปสองนัดเข้ากลางหลังกับที่ขาซ้ายเสียชีวิตเลยขนมที่ซื้อเนี่ยยังถูกอยู่ในยังถูกใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ
แล้วก็ยังไม่ได้แกะห่อเลยอะค่ะครับพ่อบอกโอ้โหพ่อช็อกมาก
ให้ข้อมูลมานะคะว่าลูกชายเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็มักจะมีสาวแวะมาหาที่บ้านแบบไม่ซ้ำหน้าซ้ำตา
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนเกาะเหตุเนี่ยมันจะเป็นประเด็นเรื่องยาเสพติด
หรือว่าชู้สาวไหมล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะตำรวจได้รับแจ้งพบศพ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะคะสภาพก็คือใส่เสื้อสีแดง
กางเกงขายาวสีดำรองเท้าแตะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสวนปาล์มน้ำมัน
ในพื้นที่ที่ตำบลตากแดดนะคะอำเภอเมืองพังงา ห่างจากศพสามสิบเมตรเนี่ย
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
ทะเบียนหนึ่งกงเก้าหกเจ็ดเจ็ดพังงา ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร
แล้วก็กู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม ลักษณะของสวนปามเนี่ยค่อนข้างที่จะรกร้าง
ไม่มีคนพักอาศัยแล้วก็อยู่ห่างไกลผู้คนนะคะ
สวนปามมีแค่ขนำร้างกับสารพระภูมิอยู่เท่านั้นเองสภาพศพผู้ตายก็คือถูกปืนลูกซองที่เป็นแบบลูกกระสุนแบบลูกปลายอะค่ะ
ยิงเข้าไปสองนัดเข้ากลางหลังนัดหนึ่งต้นขาซ้ายอีกนัดหนึ่งนะคะ
เสียชีวิตมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพังงา
บ้านเขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตร
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปคุยกับพ่อของผู้ตายนะคะ
นายดุลล่าเสลดราชวัยห้าสิบห้าปี
พ่อบอกว่าพ่ออาศัยอยู่กับลูกชายสามคน
มีพ่อมีลูกชายคนโตอายุสามสิบสามปี
แล้วก็ลูกคนเล็กที่เป็นผู้เสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปี

สถาพรบอกพ่อบอกพ่อขอออกไปซื้อขนม
ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวกลับมาตอนทุ่มหนึ่ง

จนค่ำจนดึกก็ไม่เห็นว่าลูกจะขี่รถกลับมาบ้าน

ตื่นเช้าก็แล้วก็ยังไม่เจอลูกชายกลับมาบ้านอีก

เห็นรถตำรวจกับกู้ภัยขับผ่าน

จนสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านมาบอกว่า
นายดูล่ารู้หรือยังว่าลูกชายเนี่ยถูกยิงตาย
พ่อบอกโหตอนที่ได้ยินพ่อก็ไม่เชื่อนะ

ผู้หญิงเขาจะมาหาลูกผมอยู่บ่อย
บางทีก็มาถึงก็ทะเลาะกันบ้าง

เดี๋ยวมันจะมีปัญหามีขนมอยู่

อยู่ในกระเป๋าเสื้ออันหนึ่ง

สว่างผมลุกขึ้นมาดูรถก็ไม่มีคน

แต่ผมก็ไม่สังหรณ์ใจอะไร

เห็นรถเจ้าหน้าที่เขาวิ่งเข้าไป
ผมก็สวนทางกัน

ที่บ้านญาติเขานั่งกันห้าหกคน

ผู้หญิงจอดอยู่บ้านญาติอีกคันหนึ่ง
ประมาณสามสิบเมตร
แล้วก็ผมได้ยินเขาพูดว่า
ไอ้คงตายแล้วไอ้คงตายแล้ว
คือไม่นึกนะครับว่าลูกจะถูกยิง
คือพ่อบอกว่าแม้จะสงสัยว่า
อาจจะเป็นประเด็นเรื่องยาเสพติดหรือว่าชู้สาว

หุงข้าวทำกับข้าวให้พ่อกินอยู่ทุกวัน
ตำรวจติดตามตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดต่างนะคะ

คนร้ายชื่อว่านายสำรานส่งเพชรหรือนายแซมอายุยี่สิบเก้าปีนะคะครับ

แล้วก็ไปเห็นว่าเนี่ยนายสำรานเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ก็เจอเบาะแสแล้วก็ตามไปจับตัวได้
นำตัวนายสำรานไปค้นหาปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็นำมาสอบสวนที่สพเมืองพังงา
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนะคะว่าก่อเหตุไปทำไมฆ่าเขาทำไม
นายสำรานเนี่ยก็ไม่ตอบหรือว่าพูดคุยอะไรเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนางสาวประนอมภรรยาของนายสำรานนะคะ
ที่ก็พอรู้ข่าวว่าสามีถูกจับเนี่ยก็เดินทางมาที่โรงพัก
บอกว่าปกติสามีทำงานเกาะสร้างอยู่ที่ตัวเมืองพังงา

ส่วนเธอทำงานอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งก็อยู่ค่อนข้างไกล

แต่เห็นว่าสามีไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านของผู้ตายอยู่บ่อย
ก่อนเกิดเหตุสามีบอกเธอว่าจะไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านนี่แหละ
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าก็เห็นไปเป็นประจำอยู่แล้ว
จนกระทั่งตำรวจมาจับตัวสามีเนี่ยค่ะถึงได้รู้ว่าไปเกาะเหตุร้ายเข้า
มเหตุเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือว่ายาเสพติดไหม
เพราะว่าเท่าที่อยู่กินกันมาจนมีลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ย
ไม่เคยเห็นสามียุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีประเด็นเรื่องชู้สาวอะไรเข้ามาให้เธอกวนใจด้วย
เป็นคนแรกเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาออกไปเก็บเศษยางพารากับภรรยา

พอกลับไปถึงบ้านแล้วก็เหมือนมันตะหิดใจอะค่ะ

พอเดินเข้าไปดูใกล้อ้าวนี่ศพคน
เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ
นะที่จะถึงถึงออกกลับมา พอก้าวกลับมาถึง นี่เรากันนั้นจอยเลย ถึงเลือกตาเลยเอ็ดเลยเลย ตุ้งแดงอยู่ เดี๋ยวรถไปแล้วไปตั้งแต่คุณ ก็ไม่ลงใจเสียงก็ขี่รถเวียนกลับมาแล้ว
บอกเขาบอกเขาก็ตัวผู้ใหญ่ บอกเขาตัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปเลย
เบื้องต้นตำรวจพยายามสอบปากคำเค้นนายสำรานคนเกาะเหตุนะคะเขาก็
ยอมรับว่าก่อเหตุคนเดียวเป็นคนยิงนายสถาพรจริงเค้นไปเค้นมาสุดท้ายได้คำตอบมาแค่ว่าสา

ใช่ค่ะก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นที่ว่าแค้นแทงเนี่ยรับรู้หรือเปล่าครับ